เหตุการณ์นี้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
เจ๊คนนี้นะฮะเขาเป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าวนะครับ
แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดจากรถที่เจ๊ขี่นะฮะ

จะล้างล้อรถเพราะว่าไปในพื้นที่
มาปรากฏว่าดินโครนมัน กระเด็นติดรถ
นี่แหละครับพอจะล้างล้อปั๊บลงไปลืมไปมั้ง ว่ามันเป็นบ่อน้ำมันเก่า
ตกลงไปนะฮะดีนะเจ๊ทะลึ่งตัวฟึ๊บขึ้นมาได้

ฮะรอดชีวิตปฏิหาร
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่คนงานที่ขับรถเกี่ยวข้าวเนี่ย
มางมหามอเตอร์ไซค์ในบ่อน้ำมันเก่าที่คลองห้วยเล็งหมู่สิบ
ตะบนท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีเพชรชบูรณ์ครับ
หลังจากนางอำพรจงเรียนอายุห้าสิบเก้าปีหรือเจ๊พร
พรเป็นเจ้าของรถเกี่ยวครับเป็นชาวตะบนท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีนี่แหละนะครับ

คือเธอขี่รถตกลงไปทั้งคันเลยทั้งคนทั้งรถตกลงไปเธอตั้งสติได้นะทะลึ่งตัวเอง
ขึ้นมานะรอดชีวิตไปนะ
เจ๊พรเนี่ยเล่าบอกว่าเหตุที่ขี่รถตกลงไปเพราะว่าเห็นน้ำมันขังอยู่
แล้วรถของเธอเนี่ยก็เข้าไปในพื้นที่ไปตรวจงานเกี่ยวข้าวในหมู่บ้านมา
ฝนมันตกนะครับ ดินโครนมันก็กระเด็นกระเซ็นเต็มรถไปหมด ค่ะ
ก็ขับรถลงไปตกใจสุดขีดครับหล่นตุ๋มลงไปนะฮะ
มันเป็นบ่อน้ำมันลึกสองเมตรครึ่งนะ มิดหัวนะคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
คิดอย่างเดียวตั้งสติแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย
ถีบเอาตัวรถจักรยานยนต์เพื่อดันตัวเองขึ้นมาครับ
รถไม่เอาแล้วโทรศัพท์ช่างมันก่อนแล้ว
เป็นตาตาเขาขี่รถไปก็ที่เอาตีนล่างไปแต่ที่นี่มันก็เลย ตกหัวสักลงไปเลย แต่โทรศัพท์กระเด็นออกมาข้างนอก แต่ว่าคนตกในบ่อถ่วมหัวมิดเลย ดีใจไหมเนี่ยรอดมาได้
ดีใจด้วยเนาะว่าจะไปหา
ขนมหวานขนมหยังไปให้แม่ธรณีอยู่ที่บดูดเขาลงไป
แล้วมาเมื่อวานนี่กับคนก็มาตกน้ำตายอยู่บ่ไกลกัน
โอ้ยผมก็ดีใจกับเจ๊ด้วยเนาะ
นะช่างมันฮะโทรศัพท์กับมอเตอร์ไซค์
ถ้ามันใช้ไม่ได้เพราะเจ๊ไม่มั่นใจว่า
ไอ้มอเตอร์ไซค์เอาไปซ่อมแล้วคุณวราพรมันจะใช้ได้หรือเปล่า

โอ้โหระดับเจ้พรนะฮะ
เจ้าของรถเกี่ยวข้าวสบายเดี๋ยวซื้อใหม่ได้
แต่เธอเชื่อนะว่าที่เธอรอดมาได้เนี่ย
เธอเชื่อว่าพระแม่ธรณีในบ่อช่วยชีวิตเธอเอาไว้ด้วย

น้ำมันเจิ่งนองแล้วมันเหมือนมันล้นล้นบ่อมานะคะ

ใช่อันตรายจริงก็สตินะคะพาให้รอดมาได้ค่ะส่วน